คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ญาติของทหารอากาศวัยหกสิบเก้าปีเนี่ย
พยายามที่จะให้เจ้าหน้าที่ค้นหาร่างของอดีตทหารอากาศนายนี้
ซึ่งพลัดตกแพร่แล้วก็จมน้ำไปนะครับหลังจากที่เดินทางไปท่องเที่ยวกับญาติญาตินะ
แล้วก็กับเพื่อนทหารด้วยกันเก้าสิบเจ็ดคนนะครับที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก
และปรากฏว่าพลัดตกน้ำไปหายไปสามวัน
ตอนนี้นะครับก็มีการพบศพแล้วนะครับลอยขึ้นมาห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตร
ซึ่งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงร่วมกับกู้ภัยสุเทพและฝ่ายปกครองอำเภอดอยเต่า
โดยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก
ช่วยการนำศพของเรืออากาศตรีปัญญาทัศนภักดีอายุ หกสิบเก้า ปี
เป็นข้าราชการบำนานทหารอากาศนะครับขึ้นมาจากน้ำบริเวณทะเลสาบดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่
หลังจากก่อนหน้านี้คือเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
เรืออากาศตรีปัญญาทัศนภักดีผู้ตาย
ได้เดินทางมาเที่ยวล่องแพร่จากเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก
พร้อมกับครอบครัวและคณะเพื่อนข้าราชการบำนานทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด คน
โดยได้ล่องแพร่ผู้ประกอบการชื่อเพชรแม่ปิงนะ
จนกระทั่งเวลา ยี่สิบสามนาฬิกามาถึงจุดเกิดเหตุ

เดินมาเข้าห้องน้ำภายในแพร่แต่เกิดพลัดตกลงไป
ทางผู้ประกอบการแล้วก็เพื่อนที่เดินทางมาด้วยกัน
พยายามที่จะช่วยเหลือค้นหาแต่ไม่พบ
ก็เลยได้ประสานกับทางเจ้าหน้าที่
ในการช่วยเหลือค้นหามาสามวันติดกันนะครับ
โดยครั้งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่พบศพแล้ว

เป็นบริเวณที่มีน้ำลึกถึง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ เมตรคือลึกมาก
ก็ได้ใช้วิธีทั้งการค้นหาอย่างเข้มข้น
และทางญาติเอ่ยทางเพื่อนเอ่ย
ก็ใช้วิธีการทางศัยศาสตร์ของชาวกะเหลี่ยง
ที่อยู่บนแพร่มาช่วยทำพิธีค้นหา
เมื่อวานตอนเย็นมาพบร่างของผู้ตาย

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้นำร่างผู้ตายขึ้นเรือ

แล้วก็จะประสานญาติให้มารับศพ
เพื่อนำไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล
ที่บ้านเกิดในจังหวัดนครราชศรีมาต่อไปนะครับ